ครับไปดูเรื่องสลากินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยแล้วกันนะคะ
หลายคนก็สงสัยกันอยู่ว่าตกลงเราจะแก้พรบสลากได้ไหม
สรุปแล้วเขาก็บอกว่ามันแก้ไม่ได้ค่ะ
ก็เขาบอกว่าเออเรื่องของพรบสลากเนี่ยที่ว่าจะแก้จะแก้กันเนี่ยคือเขาไม่ได้จะมอมเมาสังคมนะแล้วก็ถึงแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยแต่เขาบอกว่าก็มันผ่านประชาพิจารณ์
แหละว่าไม่ได้จะมาเมาจริงแค่ต้องการทำทุกอย่างให้มันเป็นรูปเป็นรอย
เขาว่าอย่างนั้นนายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็พูดถึงเรื่องการพิจารณาแก้ไขพรบสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อให้สอดคล้องกับคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดสรรเงินรางวัลเรื่องการกำหนดโทษผู้ขายสลากเกินราคา
รวมทั้งเปิดทางให้ออกสลากรูปแบบใหม่
ย้ำเสมอนะคะว่า เจตนาในการแก้ไขกฎหมายเนี่ย
ไม่ได้อยากจะเมาสังคมหรือออกเฉพาะหวยออนไลน์หรือว่าล็อตโต้เท่านั้น
แต่มันก็คือรวมไปถึงผลิตภัณฑ์สลัดทุกประเภทที่นานาชาติเขามีกันนั่นแหละ
ซึ่งถ้าหากรัฐบาลในอนาคตเห็นว่าผลิตภัณฑ์ไหนเหมาะสมกฎหมายนี้
ก็สามารถเปิดช่องให้ทำได้เพราะว่ากฎหมายเดิมใช้มานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
ส่วนจะทำเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะก็ต้องรอดูว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น
รับนะคะว่าการแก้ไขกฎหมายสลากมีคนไม่เห็นด้วยเยอะ
แต่มันผ่านประชาพิจารณ์ไปแล้วแล้วก็ผ่านประชาพิจารณ์ที่รอบด้าน
ทั้งการเปิดรับฟังทางเว็บไซต์ตลอดจนลงไปรับฟังความคิดเห็นจากคนในพื้นที่
เท่าที่คณะทำงานประเมินดูเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อคิดเห็นอะไรที่คัดค้านรุนแรง
จะผ่านหรือไม่ผ่านจริงตอนนี้เนี่ย
ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือว่าสนชนั่นเองค่ะ